จะมีแมลงหรือว่าสัตว์ปีกชนิดหนึ่งนะครับ

แถวบ้านผมเหมือนกันนะครับแถวขอนแก่นบ้านผมนะครับ

เพราะว่าเราได้พบค้างคาวปีกผีเสื้อนะครับ
เป็นปีกสีส้มสวยงามมากนะครับ

เมื่อกี้เปรียบเทียบกับเหรียญสิบนี่มันโตใหญ่กว่าเหรียญสิบนิดนึง
เดียวครับผมนะครับค้างคาวสีส้มหรือว่าค้างคาวยอดกล้วยปลีกผีเสื้อนะครับ
เขาชอบไปจับบนยอดกล้วยไงนะฮะค้างคาวสีส้ม ขอขออภัยนะฮะค้างคาวสีส้มตัวขนาดเล็กประมาณเหรียญสิบบาท
ที่ถูกพบในบริเวณใต้ต้นขนุนหน้าบ้านของนายประเชิญศรีลานะครับ
เป็นชาวบ้านในพื้นที่หมู่สามตำบลดงละครอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
เขาและญาติพี่น้องได้นำมาดูแลเบื้องต้น
เนื่องจากมันอยู่ในสภาพบาดเจ็บเพราะตกมาจากต้นขนุนครับ
โดยเขาเองก็ไม่ทราบว่าเป็นค้างคาวชนิดไหนกันแน่
ว่าเป็นสีแปลกแบบนี้ไม่เคยเห็นมาก่อน

หลังจากนั้นครับหลานเข้าไปค้นหาข้อมูล
จึงทราบว่าเป็นค้างข่าวยอดกล้วยปีกผีเสื้อที่ใกล้ศูนย์พันธุ์แล้วครับ

เดินไปดูทีนี้ก็เรียกพวกหลานไปดูว่ามันอะไร
แท้มันเป็นค้างคาว

ทีนี้พอหลานมาก็เลยเปิดในกูเกิลดู
ว่ามันเป็นมันใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว
ก็เลยลูกสาวก็เลย เอามา

มันเป็นไงครับปีกมันหักหรือมันยังไงครับ น่าจะหัก

ก็เลยเอาเอาใส่มือเอาน้ำหยอดที่มือเขาก็

ค้างคาวยอดกล้วยปีกผีเสื้อนะครับเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
ในลำดับที่เจ็ดสิบแปดตามพระราชบัญญัติสงวน
คุ้มครองสัตว์ป่าพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า

ขนาดลำตัวและปีกพอกับผีเสื้อ

ความยาวตลอดปลายปีกประมาณ สิบห้า เซนติเมตร
ปีกมีสีแดงแก้มน้ำตาลบางส่วนนะครับ
ค้นพบครั้งแรกในหมู่เกาะโมลุกะ

ถ้าเป็นป่าอุดมสมบูรณ์นะครับ

ตอนเด็กผมเคยเห็นค้างคาวชนิดนี้
นับวันนะครับโอ้โหเป็นความที่แบบว่าไม่เห็นเท่าไหร่
วันนี้ดีใจมากนะครับเห็นค้างคาวอีกครั้งนะฮะ

แต่ว่าถ้าเขาบาดเจ็บต้องรีบรักษาเขานะครับผม

คือสีมันแบบ ดูมีขนดูปุยยังไงไม่รู้คุณผู้ชม
นี่ ใช่ค่ะ นี่คือยังไม่ได้แปลกทั้งหมดนะ กลางปีกก็สวย
วันนี้ข่าวเช้าของเรายังมีรวบรวม
พวกข่าวสีสันเรื่องแปลกให้ได้ติดตามกันอีก